คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูมุมมองของสื่อต่างประเทศ
ที่เขามองการเลือกตั้งของไทยที่เหนือความคาดหมายกันหน่อยละกันนะคะ
โดยอ้างอิงจากกรกตหลังจากที่มีการนับคะแนนไป
ก็ชี้ว่าพักพลังประชารัฐมีคะแนนนำเป็นอันดับหนึ่ง
อยู่ที่เจ็ดล้านหกแสนกว่าเสียงนะคะ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีแปดเดือน
ทำให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชาจะยังได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
เมื่อวานนี้สื่อต่างชาติก็ไปรอที่พักพลังประชารัฐกันเยอะนะครับ
แล้วก็มีการสอบถามนายอุตมะด้วย
ถามว่าได้คุยกับพลเอกประยุทธ์หรือยัง

ซึ่งผลเอกประยุทธ์ก็แค่แสดงความยินดีนะครับที่พักได้คะแนนเสียงนะครับ
ได้พูดถึงการเลือกตั้งเมื่อวานนี้
ว่าเป็นการเลือกตั้งระดับชาติของไทย
นับตั้งแต่มีการรัฐประหารในปี ห้าเจ็ด
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีเหนือความคาดหมาย
ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าคนไทยตื่นตัว
ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากขึ้นนะคะ
ก็ระบุว่าคนไทยยังคงสนับสนุนพักทหาร
แม้ว่าไทยจะอยู่ภายใต้การปกครองของทหารมาแล้วร่วม ห้า ปี
ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อย

โดยเหตุผลสำคัญที่ทำให้ประชาชนจำนวนมาก
เทใจไปเลือกพักพลังประชารัฐ
ต่างชาติเขามองว่าแปลว่าคนไทยชอบบ้านเมืองที่สงบสุข

ซึ่งก็สร้างความผิดหวังให้กับพักเพื่อไทย
เคยชนะการเลือกตั้งมาแล้วหลายสมัย

ทำให้ตามมาเป็นอันดับที่สองรองจากพรรคพลังประชารัฐ

ใช่ค่ะทีนี้เขาก็มีการวิเคราะห์ไปถึงเรื่องของคำแถลงของสำนักพระราชวัง
ก็ระบุว่าในหลวงได้อัญเชิญพระบรมราชวาสของในหลวงราชการที่เก้า
เรื่องการส่งเสริมคนดีขึ้นมาปกครองประเทศด้วยนะคะ
แล้วก็อย่างที่เราคนไทยที่ไปใช้สิทธิ์ก็รอกันนะครับ
กรกตจะมีการแถลงออกมาเรื่องของการทำหน้าที่ในครั้งนี้อย่างไรบ้าง
รวมถึงผลคะแนนต่างนะครับช่วงบ่ายสองจะมีการแถลงผล